ดูข่าวนี้คุณผู้ชมคะสลดใจมากเลยนะคะ
เด็กผู้ชายอายุเก้าขวบที่ไปรับจ้างหักข้าวโพดอะค่ะครับ
รับจ้างหักข้าวโพดเพื่อความตั้งใจว่าจะเก็บเงิน
ซื้อของเล่นที่ตัวเองอยากได้จะเก็บเงินด้วยตัวเอง
แต่ว่าน้องเคราะห์ร้ายค่ะถูกปืนดักสัตว์ลั่นใส่จนน้องเสียชีวิต
แล้วครอบครัวก็ยากจนมากนะคะต้องไปหยิบยืมกู้เงินเพื่อที่จะมาทำศพน้อง
ล่าสุดรู้แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องที่ทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
เด็กชายชัยกรหรือน้องเซเว่นอายุเก้าขวบถูกปืนดักสัตว์ ลั่นใส่จนเสียชีวิต
ครอบครัวอย่างที่บอกค่ะต้องหยิบยืมเงินมาจัดงานให้ลูกเพราะว่ายากจนนะคะ
แม่ของน้องเซเว่นเล่าบอกว่าเธอกับสามีทำงานรับจ้างมีเงินบ้างไม่มีเงินบ้าง
แล้วลูกชายเนี่ยก็มาบอกแม่บอกอยากได้รถบังคับของเล่นราคาก็เกือบสามร้อยบาท
เธอก็ไม่มีเงินพอที่จะซื้อให้ก็เลยซื้อรถพลาสติกให้แทนลูกบอกไม่เอาอยากได้รถบังคับของเล่น
แล้วถามบอกว่าถ้าลูกเก็บเงินเนี่ยวันละยี่สิบบาทต้องเก็บกี่วันถึงจะซื้อได้
ก็บอกลูกไปบอกว่าก็ต้องเก็บประมาณสิบกว่าวัน จน ยี่สิบสอง ตุลาคมอะค่ะ
น้องเซเว่นก็ขอไปรับจ้างเก็บข้าวโพดบนเขาได้ค่าจ้างถุงละยี่สิบบาทก็ไปกับเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกสองคน
ตกบ่ายนะคะ มีคนมาบอกว่าน้องเซเว่นถูกระเบิดปิงปองบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
แต่ครอบครัวเนี่ยติดใจสาเหตุการตายนะคะก็เลยส่งร่างน้องไปชนสูตร
ก็ปรากฏว่าบาดแผลเนี่ยเป็นบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่หน้าท้องจนไส้ทะลักค่ะ
แล้วตำรวจก็ยังตรวจพบปืนไทยประดิษฐ์สำหรับยิงสัตว์ตกอยู่ที่พื้นกระต๊อบในแปลงข้าวโพดที่ลูกชายไปรับจ้างด้วย
ก็เลยไปเชิญตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำนะคะนี่ปืนกระบอกนี้นะคะ
นางทองเปี่ยมบอกว่าสองวันก่อนที่ลูกชายจะเสียชีวิตเนี่ยลูกก็เงียบๆนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
เธอเนี่ยไปซื้อเสื้อมาให้ใหม่แล้วแขวนเอาไว้ในตู้ ลูกพูดบอกว่าตัวนี้จะไม่มีวันได้ใส่
ฟังคำพูดลูกแล้วเธอบอกนึกสังหรณ์ใจว่าเออทำไมลูกพูดแบบนี้

เธอก็บอกอีกว่าต้องไปหยิบยืมเงินจากคนรู้จักมา หนึ่งหมื่น บาทมาทำศพให้ลูกตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว
แล้วก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้นะคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยคนว่าจ้างก็เอาเงินที่ลูกไปหักข้าวโพดสี่สิบบาทมาให้

ก็ได้ค่าจ้างมาสี่สิบบาทเขาก็เอามาให้แม่แล้วก็ใส่ซองช่วยงานห้าร้อยบาท
แต่เธอบอกว่าอยากให้ตำรวจนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วด้วยค่ะ เขาบอกจะเขาถามบอกว่าแม่ บอกจะอยากจะได้รถบังคับ เก็บวันละยี่สิบบาทนี้ กี่วันถึง
รถ ถามอย่างนี้วันนั้นเขาก็ไปได้แค่สองวันได้มาแค่สี่สิบบาท ล่าสุด

นำตัวเจ้าของกระท่อมที่เกิดเหตุไปสอบปากคำนะคะ

สอบปากคำจนยอมรับสารภาพค่ะ
บอกว่าปืนดักสัตว์เนี่ยเป็นของเขา
ซึ่งเขาเอาไปวางทำกับดัก
เอาไว้ยิงสัตว์ที่จะเข้ามากินข้าวโพด
เอาไปวางไว้แล้วลืมเก็บคุณนัทพงศ์

แล้วน้องเซเว่นมาพบเข้าก็เก็บมาเล่นที่กระท่อมและนำปืนมาเคาะจนเกิดลั่นใส่และเสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อหาค่ะกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ